อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป
ความจริง มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บ
และใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน
อย่าลืมว่าความจริง ความจริง ที่เธอทิ้งเราไป อย่าลืม
ความจริง มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บ
และใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน
อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร เรียบร้อยจบลงไปแล้วกับเพลงความจริงนะคะ มันเป็นความจริงที่แสนเศร้าจริง ๆ เลย คุณคะก่อนจะแต่งเพลงนี้เนี่ยมี
มีความในมีประสบการณ์อะไรกับเพลงนี้หรือเปล่าคะถามพี่ทอมดีกว่า เอ่อต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่ เข้าถึงคนฟังได้ดี
ต้องยกความดีให้ผู้แต่งเพลงนี้ครับ
โดยนึกว่าถ้าเรื่องพระยา

และเรื่องที่เกิดขึ้นกับเราก็คงเกิดขึ้นกับหลายๆคนที่มันเป็นเรื่องจริงอะ
เออนะคะพอถึงซิงเกิลที่ปล่อยออกมาล่าสุดบ้าง

อ่ามาถึงคราวหญิงสาวคนเดียวบ้างนะคะ
เป็นยังไงบ้างอันนี้ไปแอบรักใครคะพี่ทอมไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ แล้ว หรือว่าจะ เป็น เฮ้ย พี่แว่นใหญ่เหรอ
ถามอะไรที่มันทรมานจิตใจ
มันไม่แปลก เพราะว่า เพราะว่าเป็นเรื่องปกติที่คนจะแอบรัก พี่แว่นใหญ่เหรอ
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแอบรักเราหรือเราแอบรักเขา
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนอื่นจะแอบเราเพราะ ว่าคนอื่นคนอื่นคนอื่น
ไม่เกี่ยวกับ วงเนี้ย อ๋อ
คือจริงๆแล้วเพลงเนี้ยพี่แว่นใหญ่เล่นให้ฟังเฮ้ย
พี่มีหนึ่งเพลงเพิ่งแต่งเสร็จก็เล่นเลย
เราก็รู้สึกว่าเราต้องเอาเพลงนี้มาเป็นของเรา
อะ เออก็ขโมยมา เลยเออ อยากร้องอยากร้อง

พูดถึงผลงานล่าสุดจะไม่ฟังเนี่ย มันก็จะกระไรอยู่ใช่ไหมคะ คุณ ครับผม
อยากจะได้ยินเสียงพี่มนต์แบบชัดๆ ฟังกันซึ้งๆ
แต่ ว่าแบบคนอกหัก เอ้ยไม่ใช่แอบรัก เลย

อะกับเพลงนี้ค่ะอย่า อย่าให้ฉันคิดแต่ตอนนี้ฉันคิดไปไกลละบอก เลยอะ ฟังค่ะ อย่าให้ฉันคิดค่ะนี่ ได้ฟังเรื่อง
ราวของเธอกับความรักที่กำลังจะจบลง คงมีแค่ความ
จากคนที่เป็นเพียงเพื่อนจะเหมาะสม
แต่เหมือนว่าในบางครั้งที่เธอจ้องมองฉัน
คล้ายว่าเธอจะต้องการเป็นมากกว่านั้น
แต่ฉันก็เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่ง
ภายในใจ นั้นสับสนและยังมีคำถาม
อยากจะรู้เพียง ทำ
ไม่มีเขาแล้วเราจะรักกันไหม
หรือแค่ตัวฉันคนเดียวที่คิดฝันไป
จนไกลแสนไกล ว่าเธอนั้นให้ความ
โหกำลังเพลินมากเลยนะคะกับรูมเตอร์ตี้นาย
ลับก็คือว่าความรักเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ
เหตุการณ์มีอกหักเชอรี่จะรู้ดี

รวมกันได้นานก็โดนใจจริงนะคะกับเพลงแบบแอบรักเพลงนี้
อย่าได้แอบ ทำไมมีเขาแล้วเราจะรักกันไหม
ถ้าไม่มีเขารักจะไหม ไม่รักหรอกผู้ชายก็

เออแต่ว่าเพลงใหม่ออกมายังไงก็โดนใจอยู่ดีก็ติดตามผลงานเขาด้วยละกันนะคะ
สำหรับบันเทิงไทยรัฐวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ
เจอกันได้เนาะค่ำนี้สามทุ่มครึ่งนะคะอย่าไปไหนค่ะ
หน้าจอไทยรัฐทีวีวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมมีเขาแล้วเราจะรักกันไหม หรือแค่ตัวฉันคนเดียวที่คิดฝันไป จนไกลแสนไกล ว่าเธอนั้นให้ความ
หวัง อยากจะรู้แค่เพียง ถ้าจบกับเขาแล้วเราจะรักกันไหม